สีสันในวันนี้ครับพี่เจครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ขายบัตรแดงเดือดในประเทศไทย ครับ
วันนี้นี่ต้อมกดเองเลยครับเนี่ย เมื่อเช้าลองเข้าไปเช็คดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เปิดขายบัตร สิบโมงนะครับ ตอนที่เข้าไปเช็คเนี่ย สิบโมงครึ่งนะครับ ก่อนเข้าไปก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ
แล้วก็ต้องรอด้วยรอมันโหลดเหมือนเหมือนเราไปเข้าคิวแต่ว่าทางออนไลน์เนี่ยก็จะรอโหลดแทนนะครับ ใช่
รออยู่ประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับถึงจะเข้าไปเลือกได้ว่าจะนั่งโซนไหนพอเข้าไปเช็คแล้วเนี่ยสรุปแล้ว
บัตรราคาที่แพงที่สุดอย่างเนี่ยอันนี้คือตอนที่รออยู่นะครับเหมือนเราไปเข้าคิวหน้าหน้าหน้างาน นะครับครับ
พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย สองหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่น หมดเกลี้ยงนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะครับ อีกอีกหลอกอีกสองราคาที่หมดนั่นก็คือ ห้าพัน กับ เจ็ดพัน เนี่ยหมดแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่แว่วๆมาก็เหลือทั้ง สองหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับก็รอลุ้นดูว่าหกโมงเย็นวันนี้เนี่ยจะหมดเกลี้ยงเลยหรือเปล่านะ
น่าจะรอดแต่ส่วนใหญ่มันก็น่าแปลกนะราคาที่ถูกที่สุดรอลงมาแล้วก็แพงที่สุดเนี่ยหมด
ไปซื้อ หมื่นห้าพัน กับ หมื่นสองพัน เลยเพราะว่า ห้าพัน กับ เจ็ดพัน เนี่ย ตั๋วแล้วราคาเนี่ยจะขยับไปตอนนั้นแล้ว นะ โอ้ใช่ถูก
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเริ่มมีคนเอาตั๋วเนี่ยของจริงมาโพสต์ขายในราคาที่มันแพงขึ้นนะ
ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ลงเรื่องนี้ด้วยนะครับ

ว่าวันนี้จะจบเลยไหมนะครับสำหรับการที่บุรีรำนั้นจะรับแชมป์นะครับ

สามสิบสองแต้มจากยี่สิบห้านัด

ผลงานเล็กแรกเนี่ยบุรีรัมย์ชนะขอนแก่น สี่ศูนย์ นะครับในบ้าน
ซึ่งคาลอสเอดูอาโดกุญซือของขอนแก่น
ก่อนที่จะพักไปบุกเสมอกับทางโปรลิสเทโร หนึ่งหนึ่ง

นำหน้าทีมโซนตกชั้นอันดับสุดท้ายเนี่ยนะครับ

นำโดยสามประสานแดน่ายาซินอิสลามีปินโต

รองดาวซันโว สิบสี่ ประตูณขณะนี้ก็นำทัพ
ขาดเพียงแค่ยศพลเทียงดาผู้รักษาประตูตัวหลักที่ติดสัญญายืมตัว
รวมถึงอาจจะมีทางธีรกรอสุรินด้วยนะครับ
อีกหนึ่งนักเตะที่บุรีรำเนี่ยก็ปล่อยให้ยืมเหมือนกัน

ของทางด้านมาซาทาดะอิชิอินะครับ
เกมล่าสุดนั้นก็นัดที่แล้วก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ
แต่ว่าเกมนี้หากบุกชนะได้เนี่ย
แชมป์ก็จะเป็นของบุรีรัมยูเนเต็ดทันทีนะครับ
เกมนี้ไม่มีนักเตะที่ติดทดแบน
แต่ว่ายังต้องรอเช็คฟิตทางสุภาชัยใจเด็ดนะครับ
รองดาวซันโวที่ทำไป สิบสี่ ประตู
ซึ่งอยู่ในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์นะครับ
ส่วนในรายของธีรทรบุญมาทันพรรษาเหมวิบูล

แล้วก็โจทานโบลินกิเนี่ยยังพร้อมออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ
ทีมอันดับสองที่มีสี่สิบแปดแต้มจากยี่สิบหกนัด
มีสามสิบหกคะแนนจากยี่สิบหกนัด

เกมนี้มีปัญหาในการจัดทัพนะครับเฉพาะ

ไปดูที่ทีมเยือนกันบ้างนะครับ

เปิดบ้านชนะนครราชสีมาไปสามต่อสองนะครับ
ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางที่จะลุ้นจบอันดับท็อปทรีนะครับ
ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับทั้งสองคู่นั้นจะลงแข่งขันในเวลาหกโมงเย็นพร้อมกันนะครับ
ส่วนอีกคู่ที่ลงแข่งขันในวันนี้นะครับ
เชียงรายยูไนเต็ดนั้นจะพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
เรามาดูเรื่องของการจับสลากแบดมินตันประเภททีมชิงแชมป์โลกกันบ้างนะครับ
ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับทีมขนไก่ชายไทยเนี่ยเจอศึกหนักนะครับ
ก็ร่วมสายทั้งอินโดและเกาหลีด้วยส่วนทีมหญิงมีลุ้นนะครับแต่ว่าจะไม่ประมาท
แต่คราวนี้เราก็จะดูเหมือนกันนะครับว่าจะฟูลทีมหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ามันก็มีคาบเกี่ยวกับเรื่องของการต้องเลือกนะครับ
นะครับก็เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศผลการจับฉลากแบ่ง
สายนะครับแบดมินตันชิงแชมป์โลกประเภททีมชายโทมัสคัพ
แล้วก็ประเภททีมหญิงอูเบอร์ครับประจำปีสองพันยี่สิบสอง
ออกมาแล้วนะครับผลก็ดังนี้ครับทีมหญิงอูเบอร์ครับสองพัน
ยี่สิบสอง เนี่ยกลุ่ม เอ นั้นประกอบไปด้วยญี่ปุ่นอินโดฝรั่งเศส
แล้วก็เยอรมันนะครับกลุ่มบีจีนแชมป์เก่าอยู่กับไต้หวันสเปน
แล้วก็ออสเตรเลียครับกลุ่ม C ไทยอยู่กับเดนมาร์กมาเลเซียแล้วก็อียิปต์นะครับกลุ่ม D เกาหลีใต้ อินเดียแคนาดาแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับส่วน ในประเภททีมชายครับโทมัสคัพก็กลุ่ม A นั้นไทยนะครับอยู่กับอินโดนีเซียเกาหลีใต้
ฝรั่งเศสแอลเจรียแล้วก็กลุ่มซีครับไต้หวันอินเดีย
เยอรมนีแคนาดาปิดท้ายที่กลุ่มดีครับญี่ปุ่นมาเลเซีย
อังกฤษแล้วก็นิวซีแลนด์ครับ